เพิ่มมาด้วยนะครับสำหรับสาวทาทาแล้วก็คุณหมออดุลนั่นเองนะครับ
ก็หลังจากที่คลอดน้องไปได้ไม่นาน
น้องเรนะคะต้องบอกว่าคุณทาทาเองก็พักอยู่กับบ้านเลี้ยงลูก
ก็ไม่ค่อยได้ออกมาให้สื่อได้เห็นกันสักเท่าไหร่
แต่ว่าล่าสุดค่ะควงคุณหมอออกงานครั้งแรกค่ะ

ของคุณแม่ป้ายแดงคุณทาทายังและคุณหมอฉัดอดุลค่ะ
ควงคู่กันมาออกงานด้วยกันเป็นครั้งแรก
หลังจากที่ได้ให้กำเนิดน้องเรย์เป็นลูกชายนั่นเองค่ะ
ก็คุณทาทาเขาก็ขอดูแลลูกอย่างเต็มที่ไม่ค่อยได้รับงานเท่าไหร่นะคะ
งานนี้ค่ะมาเจอแบบนี้ขออัปเดตหน่อยละกันว่า
พัฒนาการของน้องเรย์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

แล้วก็คุณทาทาบอกว่าน้องเรย์เป็นเด็กดีค่ะ
แล้วก็กินเก่งอารมณ์ดีสุดเลย
งานนี้ทาทาแล้วก็คุณหมอยอมรับว่า
เลี้ยงลูกเองโดยไม่มีพี่เลี้ยงมันเหนื่อย

แล้วก็ทำให้ครอบครัวได้เตรียมวางแพลนเอาไว้ว่า

เดี๋ยวจะมีทายาทคนที่สองเลยค่ะ
เราสองคนเลี้ยงลูกเองค่ะไม่ไม่มีแนนนี่
วันก็เป็นเด็กที่น่ารักอารมณ์ดี
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายมาก

กินนมเก่ง นอน นอนใช่ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเริ่มโหด กินนอนกิน นอน ใช่

เหนื่อย เหนื่อย มากแต่แต่ สนุก มากเหนื่อยนะ แต่ก็สนุก
มีความสุขมากกว่า ปีห้าปีเลยเหรอ กะ

คือคุณหมอให้ไฟเขียวตอนปีนึง
เพราะว่าเรากะให้นมเรย์ปีนึง
ฉะนั้นนี่ก็คือปีนึงปีนึงก็กะจะปล่อยเลย
เพราะว่าอยากให้เขามีมีมีน้องแล้วก็จะมีเพื่อนเล่นใช่
นอกจากนี้ค่ะคุณทาทาแล้วก็คุณหมอก็ได้เคลียร์ประเด็นดราม่า
หลังจากถูกชาวเน็ตตำหนิประเด็นที่บอกว่า
น้องยังเล็กอยู่เลยลูกยังเด็กอยู่เลย
ทำไมให้นั่งคาซีสซะแล้วตอนออกจากโรงพยาบาล
งานนี้ค่ะทั้งคู่ก็ยอมรับนะคะว่าน้อยเล็กน้อยนะ

ก็มีเจตนาดีแล้วก็เป็นห่วงในครอบครัวเขานั่นเอง
แต่ว่าบอกว่าเชื่อนะคะว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย
ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกอยู่แล้ว
การที่ให้ลูกชายวัยแรกเกิดนั่งคาซีสตามหลักสากล
แล้วก็ตามแบบของต่างประเทศแล้วก็ได้รับคำยืนยันจากแพทย์นะคะ
บอกว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้เป็นอันตรายแต่อย่างใดนั่นเองค่ะ
จริงแล้วเราก็ทำทุกอย่างตามหลักการของสากลนะครับ
ที่ถูกต้องนะครับจริงเราเป๊ะเราศึกษากันมาพอสมควร
ดังนั้นในเรื่องของที่เกิดดราม่าขึ้น
ผมก็ไม่อยากให้มันอะไรไปไกลมากนะครับ
ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ลองศึกษาดู
ผมว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นที่ทุกคนควรรู้
เพราะมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของเด็กนะครับ
ยังไงเราเป็นคุณพ่อคุณแม่เราหวังดีกับลูกแน่นอน
แล้วเราต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกกันนะคะ
ยังไงเราเพิ่งเอาเขาออกจากโรงพยาบาลมา
เราก็อยากจะให้เขาดีที่สุดปลอดภัยที่สุดนะคะ
บางทีเราเป็นอะไรไปยังไม่เป็นไรเท่าลูกเป็นเลยจริง
ตอนนี้เนาะบางทีบางทีสำคัญมากเขาเด็กเขายังอ่อนมากอะค่ะ

ว่ามันเป็นหลักสูตรสากลนะคะ
หลักสากลใช่คือเอาจริงๆเลยคือถ้าเป็นอเมริกาเป็นอเมริกาเนี่ย
คุณต้องเอาคาซีสไปให้ที่โรงพยาบาลดู

แล้วเขาจะถึงจะเซ็นออกให้ลูกออกจากโรงพยาบาล

แล้วก็แต่ละคนก็มีแต่ละความคิดนะคะ